ส่งมาให้เอ๋ คุณแม่ชื่อนามสกุลนี้คะ พี่ตุ๊กจะบวชเป็นกุศลขอให้คุณแม่มารับ อืม
กุศลนี้ด้วยอืมไม่ทันขาดคำค่ะพี่แจ๊คแม่ของพี่ตุ๊กอะ
เดินลงมาจากข้างบนค่อยค่อยเดินลงมาก้าวทีละก้าว
พอเสร็จปุ๊บเราก็หันไปดูอีกทีนึง
ปรากฏว่าเขาไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวค่ะพี่แจ๊ค อืม
มันมีอีกร่างหนึ่งเป็นผู้หญิงตัวซิดมากเลยนะคะ
แล้วก็ตาเขาเนี่ยเป็นสีแดง แล้วฟันเขาเนี่ยเหลืองอ๋อยเลยอืม
ที่เห็นเพราะเขานั่งแบบสยะยิ้มอะพี่ ซ้อนอยู่เหรอ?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

แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาพร้อมกับเรื่องราวที่เป็นความรักระหว่างแม่และลูก
เรื่องของพันธะจองจำ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณเอ๋ครับสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
เราได้คุยกันผ่านทางโทรศัพท์มาโดยตลอด นี่คือ ครั้งแรกที่เราได้เห็นกัน ใช่ค่ะใช่
นั่งคุยเรื่องผีผีกันแบบประชิดกันแบบนี้ แต่ยังคงเว้นระยะห่างไว้อยู่นะฮะ นะฮะ ใช่ค่ะ
ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรถเมย์เลย เออ ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับพันธะจองจำ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับ ใช่ค่ะพี่
ประสบการณ์ของเอเองเลยค่ะ ใช่ค่ะ เกิดขึ้นกับตัวเองนานหรือยังฮะ
สักประมาณสามสิบปีที่แล้วเลยค่ะ พี่ ใช่สามสิบ ปีที่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้เล่าให้ชาวสถานีผีดุได้ฟังกันหน่อยฮะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วค่ะพี่แจ๊ค อืมอืม
สมัยนั้นเนี่ยเอ๋ปฏิบัติธรรมค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอืมครับ
ฉันอยากจะบวชอะแล้วก็เลยคุยกับคุณแม่ชี
บวชในที่นี้หมายถึง โกนผมเลย บวชโกนหัว ใช่ค่ะ ก็เลยพอดีคุณแม่ชีตรงนั้นนะคะ
คือเอขอสมมุติชื่อของทุกคนนะคะเป็นต่อต่อต่อต่อเอาไว้นะคะ ได้ครับ
อ่าเป็นแม่ชีต้อย ซึ่งเป็นแม่ชีอาวุโสพอสมควร
ก็มีลูกศิษย์คือแม่ชีตาพอเอ๋ไปเรียนท่านเนี่ยแม่ชีต้อยก็บอกว่า
ก็ได้นะลูกแต่ต้องไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อน อืม
ว่าโอเคค่ะแล้วตอนที่เอ๋คุยอะก็มีเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันอีกคนนึง
ก็เป็นเป็นชื่อพี่ตุ๊กแล้วกัน อืมพี่ตุ๊กเนี่ย
พอเขาได้ยินเขาก็เออพี่ก็คิดอย่างนั้นนะพี่บวชด้วย อืม
เราก็เลยคุยกันเอ๊ะพี่ตุ๊กเป็นคนกรุงเทพ ครับ
นั้นลงไปบ้านพี่ตุ๊กก่อนดีกว่าเพื่อไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่พี่ตุ๊กก่อน
เพราะว่าตามตามหลักศาสนามันก็ต้องไปขอกันนะคะ
เอ่อพอเสร็จปุ๊บเราก็ ฉันข้าวเสร็จ สักประมาณสายๆอะค่ะ อืม
เพราะเราฉันมื้อเดียวเนาะประมาณสายๆเราก็เริ่มเดินทาง
ตอนนั้นเอ๋อยู่ประมาณภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบน
ก็ใช้เวลาในการเดินทางพอสมควรค่ะมาถึงกรุงเทพประมาณทุ่มกว่า อืม
ถึงบ้านพี่ตุ๊กขออนุญาตไม่บอกว่าตรงไหนนะคะ ได้ครับได้ครับ
ก็พอมาถึงก็เจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายพี่ตุ๊ก อืม
แล้วก็สวัสดีอะไรเรียบร้อยขออนุญาตเล่าลักษณะบ้านพี่ตุ๊กก่อนค่ะ ได้ครับ
บ้านพี่ตุ๊กเป็นบ้านหลังเล็กน่ารักนะคะ
เมื่อมองเข้าไปในบ้านเนี่ยซ้ายมือเป็นสนามหญ้าเล็กเล็ก อืม
แล้วตัวบ้านเป็นไม้กึ่งไม้กึ่งปูน
โดยที่ชั้นบนเป็นไม้ชั้นล่างเป็นปูน ครับ
ด้านขวามือของเอ๋ค่ะก็จะเป็นครัวลักษณะครัวไทยที่ถูกต่อเติมออกมา
เมื่อเปิดประตูเข้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นนาฬิกาโบราณนะคะพี่แจ๊ค
นึกนาฬิกาโบราณออกไหมคะที่มีลูกตุ้ม ใช่มีลูกตุ้มแกว่ง
ถัดจากนาฬิกาลูกตุ้มไปก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวที่ตัวใหญ่มากเลย ครับ
ซึ่งเราก็เห็นละ ถัดมาจากด้านนั้นนะคะฝั่งตรงกันข้ามกับนาฬิกาเป็นบันได
ลักษณะของบันไดเป็นบันไดที่มีแต่ขั้น
ทะลุไปได้อ่าเสร็จพวกเราก็ขึ้นไปตอนที่เดินขึ้นไปนะคะ
ถึงที่พักบันไดปุ๊บมันก็หักกลับมาเลย อืม
พอขึ้นมาจนสุดบันไดซ้ายมือเป็นห้องพี่ตุ๊กขวามือเป็นห้องคุณพ่อครับ
เปิดประตูเข้าไปเนี่ยความรู้สึกแรกของเอ๋เลยก็คือมันเหมือนมีคนมองอยู่อะค่ะ อืม
ก็ยังไม่นึกอะไรเนอะแล้วก็วางของพอวางของเสร็จแล้วก็หันไปดูว่าเอ๊ะใครมองหรือเปล่า
ใหญ่หนึ่งหนึ่งเบาะถัดจากเบาะไปเนี่ยก็จะเป็นชั้นไม้
ซึ่งความยาวเท่าเบาะเลยนะคะเป็นสามชั้นเป็นหิ้งพระค่ะ
แต่สิ่งที่สะดุดตาตรงนั้นก็คือรูปวาด ใช่ มีรูปวาดอยู่บนหิ้งพระเหรอ
ค่ะพี่แจ๊คนึกรูปวาดที่เหมือนกับรูปวาดที่ตั้งหน้าศพออกไหมคะ
อ่าแต่เป็นรูปวาดโบราณนะคะที่เขาลงสีอะพี่แจ๊คครับ
ว่าเป็นรูปอะไร เป็นผู้หญิงคนนึงค่ะ สวยมากเป็นผู้หญิงดูแล้วเฮ้ยเธอสวยอะ
แต่มันพร้อมกันนั้นก็ได้คำตอบอะค่ะว่าอ๋อสิ่งที่รู้สึกว่ามองคือรูปนี้นี่เอง อืม
รู้สึกเหมือนกับรูปนี้มีจิตวิญญาณนะคะว่าเอ้ยเขามองเราอยู่แต่ตอนนั้นเราไม่นึกอะไรนะคะพี่แจ๊ค
เรานึกถึงตอนที่เหมือนพี่แจ๊คเคยไปไหมคะว่าบางรูปบางรูปหรือว่าพระพุทธรูปที่ปั้นๆเอาไว้
บางทีเราเดินไปทางไหนก็เหมือนมองเราด้วย เราก็คิดว่าเออคงเป็นอย่างนั้นแหละ อ่าใช่ ครับ
ก็ไม่อะไรก็มาไหว้พระสวดมนต์กันอาบน้ำอาบท่าไหว้พระสวดมนต์แล้วก็มานั่งสมาธิ
นั่งสมาธิไปได้สักประมาณสิบห้านาทีอะค่ะสิ่งที่เอเห็นก็คือตอนนั้นเลยนั่งสมาธิอยู่นะคะ ครับ
แต่เราเห็นว่าคนที่นั่งอะเพราะเราเรื่องเตียงเรียงตามลำดับเป็นแม่ชีต้อย แม่ชีตาแล้วก็พี่ตุ๊ก
นั่งบนเบาะส่วนเอ๋นั่งบนพื้นข้างล่างเพราะเราอายุน้อยกว่าเขาเพื่อนไงคะ
เราก็เห็นว่าเขาอะค่อยค่อยพับพับล้มลงไปบนเบาะค่ะทีละคนทีละคนจนถึงคราวพี่ตุ๊กก็พับล้มนะคะ ครับ
แต่ไม่ล้มบนเบาะค่ะ ล้มบนตักของใครสักคนนึง เราก็เอ๊ะใครเราก็แบบเงยขึ้นไปดูอย่างเงี้ยค่ะ
ปรากฏว่าตักน่ะนุ่งผ้าสิ้นสีน้ำเงินเข้ม เสื้อสีเหลือง ก็คือผู้หญิงในรูปอะค่ะ อืม อืม
กำลังนั่งลูบหัวพี่ตุ๊กอยู่ แล้วก็น้ำตาไหลด้วยนะไอ้เราก็ อุปทานหรือเปล่าเราก็ลืมตาค่ะแล้วหันไปดูเขา ครับ
ด้วยตาเนื้อเนี่ยค่ะเห็นเขาอย่างนั้นนะคะ เขาก็หันมาดูเอ๋นะ แล้วก็ไม่ได้สนใจเอ๋เลย
ตาสบตาค่ะแล้วก็หันกลับไปแล้วก็ลูบหัวพี่ตุ๊กต่อ
แล้วความรู้สึกข้างในเหมือนกับว่าเขาต้องการเวลาส่วนตัว
เพราะทำให้แม่ชีสองคนหลับไปแล้วเอ๋ก็เลยว่างั้นเอ๋ขอตัวนะ บอกกับเขา
ก็ไปเดินจงกลมไปนั่งสมาธิอยู่จนราวประมาณตีสาม อืม
ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาเพราะธรรมดาตีสี่เป็นเวลาทำวัดเช้า ครับ
เอ๋ก็เดินขึ้นไปข้างบนห้องค่ะ
ปรากฏว่าตอนเดินขึ้นไปเนี่ยทุกคนยังนอนอยู่ท่าเดิมนะคะ
แต่ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วเอ๋ก็เปิดประตูออกไป
แต่บ้านพี่ตุ๊กมันเป็นประตูไม้อะค่ะมันก็จะมีเสียงจากไอ้ตัวบานพับอะไรอย่างนี้นะคะ
เขาก็รู้สึกตัวกันขึ้นมาเพราะเขารู้สึกตัวกันไวอยู่แล้ว อืม
รู้สึกตัวมาด้วยอาการที่แบบเหมือนกับงงอะแต่ก็ไม่พูดอะไรกันนะคะ
ก็อาบน้ำอาบท่ามาทำวัดปกติ พอทำวัดเช้าเสร็จเอก็ถาม
พี่ตุ๊กคะผู้หญิงในรูปเป็นใครคะ
ตุ๊กก็บอกว่าอ๋อแม่พี่เอง
อ๋อเป็นคุณแม่ ครับ เป็นคุณแม่ เอ๊ก็เลยอ้าวคืออ้าวพร้อมกันเลยสาม คนนะคะ อืมอืมอืม
ตุ๊กก็คงจะรู้แหละว่าเราสงสัยอะไรก็เลยตอบขยายความมาว่า
พอดีผู้หญิงที่เห็นข้างล่างเป็นคุณแม่เลี้ยงพี่
เนื่องจากคุณแม่พี่เสียชีวิตตั้งแต่พี่ยังแบบเบาะ
แล้วคุณแม่เลี้ยงก็เป็นคนที่ดูแลพี่มาตลอดนะคะว่าอ๋อ
เท่านั้นนะคะก็ไม่ถามอะไรต่อเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วก็เลยเดินลงมาเพื่อที่จะทำอาหารเพราะว่าเราฉันมื้อเดียวเนาะ ครับ
แต่ว่าตอนที่ลงมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานแล้วน้องไปโรงเรียนแล้ว
ระหว่างทำอาหารไปได้สักแป๊บนึงอะค่ะไม่ไม่นานนะคะ
เอได้ยินเสียงเหมือนกับบอกว่า นั่งสมาธิ ช่วยด้วย นั่งสมาธิ ช่วยด้วย

เสียงเข้ามาในหูหรือเข้ามาในจิตสำนึก
เข้ามาในหูอย่างนี้เลยค่ะเหมือนกับพูดอยู่ข้างอะค่ะ แล้วก็
เราก็แบบเหงื่อค่ะไหลข้างหลังทั้งที่ไม่ได้อากาศร้อนนะคะพี่แจ๊ค
ครับ เหงื่อไหลข้างหลังเลยแล้วก็หงายไหลแตกลงมาตรงเนี้ยค่ะ อืม
ซึ่งเอ๊ก็เอ๊ะมันแปลกแล้วพอเอ๊พอเอ๊เงยหน้าหันหน้าไปปุ๊บเนี่ย
แม่ชีแม่ชีแม่ชีต้อยอะค่ะเขาก็แบบคงเห็นเราผิดปกติอะ
ก็ถามว่าเป็นไรเหรอลูกเอก็บอกได้แค่ว่าขอไปนั่งสมาธินะคะ
คุณแม่ชีต้อยก็บอกว่าอืมแม่ว่าแล้วแหละหนูต้องมีอะไรผิดปกติ
เพราะว่าธรรมดาถ้าเอ๋มีอาการผิดปกติเขาค่อนข้างจะรู้ว่ามันจะมีอะไร
เขาก็เลยบอกไปเลยลูกอาเอ๋ก็เดินขึ้นไปนั่งสมาธิค่ะพี่แจ๊ค
พอเอ๋นั่งไปได้สักประมาณสิบห้านาทีค่ะ เป็นแม่ของพี่ตุ๊ก
เดินมาจากผนังด้านข้างบ้าน เดินแบบเดินแบบลักษณะลอยนะคะ อืม

พร้อมกับมือที่ยื่นมาเหมือนจะบีบคอเราอะ
แล้วตัวเขาก็เปียกแล้วหน้าตาเขาแบบดุดันมาก ครับ
พอเราหยุดปุ๊บเขาก็ผลุดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ขึ้นมายืนแล้วก็มาลักษณะเดิม

เขาก็ผุดลงนั่งเหมือนเดิม

บอกเขาว่าเอ๋ไม่เคยรู้จักคุณแม่นะคะ อืม
แล้วเอ๋คิดว่าเราไม่ได้มีเวรมีกรรมอะไรต่อกัน
แต่ถ้ามันเป็นเวรเป็นกรรมจริง

คุณแม่จะแบบมีความหลุดพ้นหรืออะไรก็ตามใจเนี่ย

พอเราพูดจบอะค่ะเขาหายไปเลยค่ะ
หายไปเลยเอก็นั่งสมาธิต่อได้จนประมาณสักสิบโมงกว่าๆนะคะ
ก็ลงมา แล้วก็ฉันกันปกติ
จากนั้นก็เตรียมตัวให้พี่ตุ๊กขอคุณพ่อบวช
คุณพ่อพี่ตุ๊กกลับมาพร้อมกับคุณแม่แล้วก็น้องชาย
น่าจะสักประมาณเกือบเกือบหกโมง อืม
เขาก็มาอาบน้ำอาบท่าทำกิจส่วนตัวเสร็จ

พอกินข้าวเสร็จเสร็จอะไรทุกอย่าง
น่าจะประมาณทุ่มนิดค่ะพี่

ตัดปลายผมอะค่ะสามคนตัดผมเสร็จ

เพราะว่าตุ๊กเนี่ยเขาบวชตั้งใจปฏิบัติ

ยะถาวาริวหาไปได้เรื่อยๆนะคะ แบบแปลค่ะ

แต่พอถึงวรรคที่บอกว่า
รักขันตุสัพพเทวตา
ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน

เอ๊ะ เอางี้แล้วกันลูกไม่เป็นไรเอา ใหม่ อืม

ถึงวักนี้ดับอีกแล้ว เฮ้ย

ก็เลยหันมามองกันว่าเราทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่า

เอ๋ก็เลยนึกถึงเหตุการณ์ตอนเช้าขึ้นมาได้ อืม
หันไปบอกกับคุณพ่อพี่ตุ๊กค่ะ
คุณพ่อคะไม่ทราบคุณแม่ชื่อนามสกุลอะไร
คุณพ่อบอกชื่อนามสกุลเสร็จ

ส่งมาให้เอ๋เอ๋ก็เลยส่งต่อให้คุณแม่ชี

คุณแม่ชื่อนามสกุลนี้คะ

ขอให้คุณแม่มารับกุศลนี้ด้วย อืม

ค่อยเดินลงมาก้าวทีละก้าว
ทีละก้าวแล้วก็เห็นจากเท้า

แล้วเขาก็ค่อยเดินลงมา
แล้วก็มานั่งพับเพียบอยู่หน้านาฬิกาโบราณนะคะ

หนูเล่าหนูก็ขนลุกนะตอนเนี้ย
แล้วแบบตอนที่นั่งอยู่หน้านาฬิกาโบราณ
เขาก็นั่งจ้องพี่ตุ๊กอะแต่หน้าตาก็แบบว่า

ให้พรได้ราบรื่นจนจบ

ถูกค่ะสวดได้หมด

ปรากฏว่าเขาไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวค่ะ

ใส่ชุดสีขาวเหมือนชุดนอนที่สวยค่ะ
ที่เป็นผ้าพริ้วที่เขาชอบใส่กันนะคะ

แล้วก็ตาเขาเนี่ยเป็นสีแดง
แล้วฟันเขาเนี่ยเหลืองอ๋อยเลย
ที่เห็นเพราะเขานั่งแบบสยะยิ้มอะพี่

คงไม่ปกติแล้วแหละ แล้วก็เลยหันไปบอก แม่ชีแม่ชีอะค่ะแม่ชีแม่ชีต้อยอะค่ะ
แม่ชีต้อยก็เลยบอกว่า คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าวันนี้ได้ยินเสียงอะไร
อืม คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องลงมานะคะอยู่บนห้องนั่นแหละ อืม
ไม่ต้องออกมาครับคุณพ่อคุณแม่คือคุณพ่อเขาก็ทำหน้าแบบงงงนิดนึงนะ
แต่เขาก็แบบโอเคโอเคเขาก็คงจะรู้ว่ามันน่าจะมีอะไรแหละเห็นท่าทางพวกเราอะ
ครับครับ ก็คุณพ่อก็กลับขึ้นไปบนห้องอืม
เราก็หันไปหาคุณแม่ผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่แล้ว อืม
แต่คุณแม่ก็ยังจ้องมาที่พี่ตุ๊ก ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเอ๋อย่างเงี้ย ครับ อืม
เราก็หันมองตามสายตาคุณแม่สิคะ อืม
หันไปปุ๊บ พี่ตุ๊กไม่ใช่พี่ตุ๊กคนเดิมค่ะ ทำไมอะ
หน้าพี่ตุ๊กคล้ำตาเป็นสีแดง
ฟันเป็นสีเหลือง โอ้พี่แจ๊ค อุ้ยเหรอ อืม
หันมาถึงเอ่อแต่ว่าคนอื่นไม่เห็นนะแต่ว่า ครับ
แม่ชีตาเนี่ยเหมือนกับเขาได้ยินอะไรแปลกไง อืม
จิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่ตลอดกับเขาอะ ครับ
ก็เลยบอกว่าเอ๋ไม่รู้นะว่ามาจากไหน อืม
แต่เรารู้ว่าคุณทรมานมากในพบภูมิตรงนั้น อืม
มีอะไรให้ช่วยไหมครับเท่านั้นนะคะเขาแบบ
สยะยิ้มอะแล้วก็ เสียงแบบ อืม
เฮ้ย อย่างเงี้ยพี่แจ๊คตลอดเวลา
อันนี้ผิดปกตินะเขาผิดเออ
เอาไงดีครับหนูก็พยายามบอกเขาว่าเฮ้ยมันทรมานนะอย่ามาทำอย่างนี้เลยแล้วก็

เอ๋ก็เลยเอาคำสอนของครูบาอาจารย์นะคะ อืม
เริ่มมีอาการที่แบบกลับมาเหมือนเป็นปกติ
แต่ยังดูเขายังแบบเหมือนกับมัวค่ะ
พี่แจ๊คเหมือนกับเรามองคนบางคนที่ไม่มีรางราศีอะไรอย่างนี้เนาะ
ก็เลยเอาประคำของครูบาอาจารย์แขวนคอพี่ตุ๊กไว้
แล้วบอกว่าพี่ตุ๊กไปอาบน้ำให้สบายตัวก่อน

ได้ไปไหว้พระกัน พี่ตุ๊กก็ไปแล้วแต่เหมือนกับว่าเขาจะไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ แปลกมากเลยเหมือนเขาไม่ค่อยมีแรง ครับ อืม
ชีตาก็เลยพยุงเข้าไปที่ห้องน้ำ อืม
ซึ่งห้องน้ำบ้านพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นเป็นบันไดแล้วเป็นประตูที่เป็นเหมือนกับกรอบประตูอะค่ะ
แล้วเดินทะลุไปก็เป็นห้องน้ำ ครับ
จนกระทั่งว่าได้ยินเสียงกรอนดังแกรกเพราะกรอนห้องน้ำไม่เป็นกรอนแบบใสๆโบราณเนาะ อืม
ปุ๊บได้แกรกเอาแต่แล้วพี่ตุ๊กออกมาแล้ว แต่ว่าเออพี่ตุ๊กออกมาแล้วแต่เอ๊ะทำไมยังเดินมาไม่ถึง
แล้วก็หันไปดูปรากฏว่าชีตาน่ะยืนหน้าซิดเหลือสองนิ้วแล้วมั้ง เออ
อยู่แต่ข้างหลังชีตาค่ะ เป็นพี่ตุ๊กที่ ตาแดง ฟันเหลือง อีกแล้ว
ยืนสยะยิ้มอยู่เหมือนเดิมพี่อืม
หนูก็เลยคำถามแรกเลยค่ะ พี่ตา ประคำพี่ตุ๊กอยู่ไหนอะ อืม
พี่ตาก็ เขาสะดุ้งฮะแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำ
ปรากฏพี่ตุ๊กอะแกถอดแขวนไว้ ทั้ง
ทั้งที่บอกแล้วอย่าถอดแต่แกรู้สึกว่าของมีศักดิ์สิทธิ์ ครับครับ

หนูก็เลยแล้วพี่ตาเนี่ยเขาก็ไม่กล้าจับพี่ตุ๊กแล้วล่ะ
เพราะว่าอาการนี้ทุกคนเห็นหมดเอ๋ก็เลยไปพยุงพี่ตุ๊กมานั่งที่เดิม อืม

เพราะว่าเวลาเราคุยกับจิตวิญญาณพวกนี้เราใช้พลังเยอะมาก

เอ๋ก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้ครูบาอาจารย์ช่วยนะ อืม
เอ๋ไม่มีแรงแล้วเอ๋ก็เอาล็อกเก็ตของครูบาอาจารย์นะคะให้เขา
เขาก็ใส่ไว้ในมืออย่างเงี้พี่แจ๊คอยู่อย่างเงี้ยอืม
แล้วล็อกเก็ตกลมๆอยู่อย่างเงี้ย สักไม่เกินสามนาทีอะค่ะ อืม
ล็อกเก็ตก็เริ่มมีหยดน้ำอะค่ะหยดติ้ง ติ้งติ้งแล้วมันก็ไหลตกผ่านมือพี่ตุ๊กลงมาอย่างเงี้ย
ทันทีที่หยดน้ำมันไหลอะค่ะ น้ำตาของพี่ตุ๊กอะ ก็ไหลด้วย อืม อืม
ไหลแล้วก็เริ่มสะอื้นสะอื้นสะอื้นแป๊บเดียวอะค่ะ
ร่างที่อยู่ในพี่ตุ๊กอะผู้หญิงคนที่เอเห็นอะ เขาหลุดออกมาจากพี่ตุ๊ก หลุดแล้วก็ลอยผ่านเราไปอย่างเงี้ย เห็นเลยค่ะเห็นกันล อยผ่านไปอย่างนี้ แล้วพี่ตุ๊กเนี่ยเขา เออ ครับ ที่เราเห็นใช่ไหม เออเออเออ
ถือเนี่ยแต่แต่เขาไม่น้ำตาไม่ไหลแล้วนะครับ ลอยไปอยู่ฝั่งนี้ เราก็เลยหันไปคุยกับเขา ก็ เป็นอะไรยังไงมีอะไรให้ช่วยไหมเป็นคนที่บอกเราเมื่อตอนกลางวันว่าช่วยด้วย อืม
ใช่ไหม อืมนั่งสมาธิช่วยด้วย เออ ใช่ เขาก็พยักหน้า
ถ้าให้เราช่วยช่วยบอกเล่าหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เออ
เขาก็ค่อยๆหันหน้าช้า
ไปที่ข้างหลังเราซึ่งมันเป็นผนังบ้าน
ผนังบ้านพี่ตุ๊กเป็นสีขาวอะ ครับ
พี่แจ๊คนึกหนังหนังขายยาโบราณออกไหมคะ
เออเออไอ้หนังกลางแปลงอะ อ่าครับ

มันฉายภาพขึ้นมาเป็นเหมือนหนังเงียบหนังใบ้อะพี่

หมายถึงว่าเราเห็นด้วยด้วย
ด้วยตาเนื้ออย่างนี้เลยค่ะพี่
เขาบอกว่าคือเขาไม่ได้พูดนะ
แต่ความรู้สึกคือเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นคนกรุงเทพนี่แหละ
แล้วเขาน่ะไปเสียชีวิตที่ชายแดน
ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละในประเทศไทยนี่แหละนะเขตประเทศไทยนี่แหละ
แต่ลักษณะของเขาที่เสียชีวิตเนี่ย
เป็นภาพที่เขาใส่ชุดนอนชุดนั้นอะพี่ครับ

ไปตกตกน้ำตกอะหน้าผาน้ำตกที่มันเป็นหน้าผาค่ะ
เขาตกร่วงลงไป แล้วก็มีคนมีอาคมอะค่ะ ครับ อืม
เขาเดินมานุ่งโจงกระเบน แบบมีคาดหัวอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วก็เรียกวิญญาณเขามาใส่ไว้ในภาชนะอย่างหนึ่ง

แล้วก็ภาพตัดไปเลยนะคะกลายมาเป็นเหมือนเขาอยู่ที่บ้านเขาอะ
แล้วมีผู้ชายอยู่คนนึงหน้าตาดีเชียวรูปร่างสูงใหญ่
แล้วก็ผมอยากศกมีเคราวนิด มาคุยมาคุยกับเขา
แต่มันเหมือนหนังใบ้อะค่ะเราจะไม่ได้คุยอะไรกันครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นผู้หญิงคนนี้ดวงวิญญาณดวงเนี้ย
ถูกดึงจากกระบอกลักษณะกระบอกไม้ไผ่อะ
แล้วก็ไหลมาที่ตัวแม่พี่ตุ๊ก
แล้วแม่พี่ตุ๊กเนี่ยกำลังให้นมพี่ตุ๊กอยู่

จนกระทั่งเห็นภาพไหลออกไปที่ตัวพี่ตุ๊ก

ไม่รู้เหมือนกันพี่แจ๊คภาพที่เห็นมันเป็นแบบนี้ไง
แล้วจากนั้นไปมันก็ตัดภาพไปเลยนะคะครับ
แล้วเขาอะพอหลังจากภาพตัดไปแล้วเนี่ย
เราหันมาเขาก็จ้องเราอยู่อย่างนี้
แล้วแววตาเขาน่าสงสารมากเลยพี่ครับ

ก็เลยหันไปบอกไปบอกคุณแม่แม่ชีต้อย
ชีต้อยก็หยุดคิดอยู่ประมาณห้าหกนาที
แล้วหันมาบอกว่าเอ๊บอกเขาสิลูก

แต่เขาต้องไปตอนนี้นะมันเป็นโอกาสเดียว
ตีสองถ้าหลุดจากนี้ไปแม่ช่วยไม่ได้แล้ว

เขาก็แบบพยักหน้า
แล้วก็ยืนอยู่อย่างนั้นอะพี่นิ่งอยู่อย่างนั้นเลยครับ
พอใกล้ๆตีสองแม่ก็บอกว่าอืม
เออตา หนูไปเอาทูบมาให้แม่หน่อยสิบหกดอก อืม

อะงั้นไปเอาให้แม่ เขาก็ขึ้นบันไดไป อืม อื
แป๊บเดียวพี่แจ๊คตึกตึกตึกตึกตึกลงไป วิ่ง
กึ่งวิ่งกึ่งเดินลงมาเอาทูบมาตั้งให้
แม่เขาก็หยิบมาแม่เก่งจังเลยอะสิบหกดอกพอดีเลย

เปล่าเปล่าแม่หนูหยิบได้หนูมาเลย

ก็บอกว่าตาหนูอยู่กับตุ๊กเอ๋ไปกับแม่ อืม

จนคาดว่าน่าจะตีสองตามเวลาที่ที่ที่คุณแม่เขาบอก
เขาก็ปักทูบตึ้งลงที่สนามย่าค่ะ

ตอนนั้นทูบไปหมดไปประมาณครึ่งนึงแล้วนะคะ อืม

บ้านนะคะมันเป็นลมพายุพัด
แบบว่าต้นไม้น่ะเอ็นไปหมดเลยนะคะ ครับ
แต่สิ่งที่แปลกคือบ้านข้าง
คือคนโบราณเขาชอบปลูกต้นไม้ในบ้านใช่ไหมคะ

มันเกิดเหมือนลมหมุนนะคะ

ซึ่งคิดว่าเสียงดังขนาดนี้คนไม่ต้องลุกมาดู
แต่เงียบสงบเหมือนไม่ข้างเหมือนกับอยู่คนละมิติเลยพี่
ฟิวแล้วมันก็พัดไอ้กระเบื้องอะค่ะ
ปลิวมาตกอยู่ข้างอย่างเงี้ย เบื้องหลัง

แล้วพอตัวลมหมุนมันหยุดปุ๊บนะ

สิ่งที่เราเห็นก็คือไอ้กระเบื้องหลังคาที่ตั้งอยู่กับข้างไอ้ก้านทูบอะ อืม
คุณแม่ก็บอกว่าโอเคเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ อะเราไปไหว้พระกันเลยดีกว่า
ใกล้จะตีสามแล้วอะนอนก็ไม่หลับแล้วอะ
ก็นั่งสมาธิก่อนเดี๋ยวตีสี่ค่อยไหว้พระ ครับ
ก็ไหว้พระอะไรไปเสร็จแต่ปรากฏว่า
พอตอนเรานั่งสมาธิอะสิคะพี่

พับเพียบเรียบร้อยทรงผมเรียบร้อย
ไม่มีการเปียกน้ำไม่มีอะไรแล้วนะคะ
เอก็ถามคุณแม่ทำไมคุณแม่ไม่ไปล่ะคะ
พบภูมินี้มันเป็นพบภูมิที่ทรมานมากเลยนะ
ต้องรอกุศลอย่างเดียวแล้วใครไม่ทำบุญให้ก็อดหยากหิวโหย

คุณแม่ก็เลยบอกว่าแม่ไปไม่ได้หรอกหนู

ลูกคนนี้ แม่ไม่เคยดูแลเลย แม่ไม่เคยทำหน้าที่แม่เลย อืม ครับ

ไม่เป็นไรลูกจะแค่ไหนแม่ทนได้

ให้เห็นลูกแม่ให้แม่หายห่วงแม่จะไป อืม

ก็โอเคค่ะคุณแม่ก็ไม่ว่าอะไรก็นั่งสมาธิต่อ

มันทำให้เราต้องเล่าเรื่องราวให้คุณพ่อฟัง

ไม่ทราบว่าคุณแม่พี่ตุ๊กเสียยังไงคะ

คุณพ่อก็หันมามองหน้าพี่ตุ๊กอะค่ะ

พ่อเล่าให้ก็ได้แต่ที่เล่าเพราะฟังเรื่องที่หนูเล่านะ
คือสมัยก่อนเนี่ยพ่อไปทำงานแถบจังหวัดโซนตรงนั้นแหละค่ะ

ในขณะตามจีบความที่แม่พี่ตุ๊กเป็นคนสวยประจำหมู่บ้านเลย

ซึ่งคนจีบแข่งเนี่ยค่อนข้างจะอันทภาณหน่อย
พ่อเขาเล่าให้ฟังนะค่อนข้างจะมีนิสัยเกเลหน่อยแหละ
ทีนี้แต่แม่พี่ตุ๊กเขาก็เลือกพ่อพี่ตุ๊กไง
แล้วพอแต่งงานกันปุ๊บเขาก็ยังโดนรังความอยู่
เขาก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่กรุงเทพก็ คือบ้านที่อยู่ปัจจุบัน ครับครับ
ซึ่งก็เป็นบ้านพ่อพี่ตุ๊กนั่นแหละค่ะเพราะพ่อพี่ตุ๊กเป็นคนกรุงเทพ อืม
พอเขามาอยู่ปุ๊บก็อยู่กันไม่มีอะไรนะคะ
จนกระทั่งพี่ตุ๊กคลอดได้ห้าวัน
พ่อบอกว่า พ่อจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีเลย

แล้วแม่พี่ตุ๊กก็บอกเออเดี๋ยวพาลูกไปกินนมนะ
แล้วก็เดินออกจากครัวเพราะประตูครัวคือครัวมันครัวแยกไงคะ

ก็ขึ้นไปให้ลูกกินนมลูก

ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อบอกว่าไม่ได้อยู่กันสองคนนะ
มีย่าพี่ตุ๊กอยู่ด้วยคือพ่อแม่แม่ของพ่อพี่ตุ๊ก
แต่ว่าคุณย่าเนี่ยเป็นอำมพลึก
ต้องนั่งไอ้เก้าอี้พี่เก้าอี้คนแก่ที่เขาชอบนั่งมันเอ็นตัวได้อะค่ะ

ร้องอยู่นั่นน่ะร้องไม่หยุด

เป็นไรตุ๊กเป็นไรทำไมยังร้องอะ

ไปดูหน่อยสิหลานร้องไม่หยุดน่ะ
พ่อพี่ตุ๊กออกจากครัวเดินขึ้นไปค่ะพี่

ไปไหนแกก็รีบอุ้มพี่ตุ๊ก
แล้วก็วิ่งลงมาหาแม่บอกว่า
แม่แล้วแม่แล้วเมียผมอะ เออ

ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วจะไปไหน
เพราะว่าที่นั่งประจำคือตีนบันไดอะพี่

เขาก็ไม่อยู่ตุ๊กอยู่คนเดียว

เอาไงดีมันเป็นไปไม่ได้
จนเขาก็ไปแจ้งตำรวจนะคะ

สุดท้ายก็ต้องแทงว่าศูนย์หาย
แล้วก็เขาหาไม่เจอพี่
สุดท้ายทางบ้านเขาเลยทำพิธีเผาหลอกอะค่ะ

ไม่มีศพต้องเผาหลอก

จนตุ๊กโตมาจะสามจะจะจะจะยี่สิบห้าปี

พ่อเพิ่งมาปฏิปต่อเรื่องราววันนี้แหละ

ผู้ชายที่ลูกเล่าให้พ่อฟังอะ
ถ้าเป็นรูปร่างลักษณะแบบนั้นจริง
คนนี้แหละคือคนที่จีบ

แล้วแบบมันจะเฉลยเรื่องทั้งหมดไงพี่

ค่ะเราก็จะไม่ถามต่อแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เออรู้แล้วแล้วก็หันไปดูพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กแกก็นั่งร้องไห้อะพอฟังเรื่องราวแม่เพราะเขา
ไม่เคยรู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เขารู้แค่แม่เสียชีวิต เออเขาก็หันมาบอกว่าเขาจะปฏิบัติธรรมให้แม่ให้เยอะที่
สุดครับอืมเอ๋ก็เลยมากระซิบพี่ตุ๊กว่าแม่อยู่กับพี่นะพี่ตั้งใจปฏิบัติดีดีพี่ตุ๊กก็พยัก

ระหว่างไปใต้เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มีปัจจัยอะไรนะคะพี่เราก็นั่งรถเมล์
โบราณอะรถสีส้มที่มันแบบรับอากาศรอบทิศอะแล้วก็เราจะนั่งกันเรียงกันเบาะหลัง
ระหว่างนั้นเราก็นั่งสมาธิไป จนถึงจุดหนึ่งของระยะทางที่เราเดินทางไปอะ
มันจะเป็นที่เขาเรียกว่าโค้งร้อยศพถ้าใครไปใต้จะรู้ดีนะจุดนั้นอะ ครับ
เอคิดว่าต้องเป็นจุดนั้นเพราะว่ามันค่ำเราก็ไม่รู้ทิศทางนะพี่
แต่ว่าพอมันไปถึงตรงนั้นเพราะทางใต้มันจะยิงยาวอย่างเดียวไง
ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนแต่ตรงทางโค้งตรงนั้นน่ะ
เรานั่งสมาธิอยู่เราได้ยินแบบเรารู้สึกว่ารถมันโยกอะ
โยกหนักมากอะโยกจนแบบคนไหลไปรวมกันอะครับ
ก็เลยแบบลืมตาขึ้นมาดูตอนที่ลืมตา
พี่ทั้งสามคนหันมาดูหน้าเราอยู่แล้ว
แล้วก็อ้าวมองหน้าทำไมอะ แล้วก็เลยหันกลับไป อืม
พี่แจ๊คเต็มไปด้วยสัมภเวษีเขย่ารถอยู่อะ
แล้วสภาพแต่ละคนน่าสงสารมากเลือดมั่งอะไรมั่ง
เขย่าอยู่อย่างนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะเอาตัวตายตัวแทน

ก็เลยถามว่าที่ทำอย่างนี้แล้วเคยได้ตัวไทยตัวแทนจริงไหม ครับ
เขาก็แบบยังเขย่าอะก็คือเหมือนทิศถิคนนะคะ
ไม่รู้แหละทำอย่างเงี้ยฉันต้องได้ตัวตายตัวแทน

ถ้าสมมุติว่าคุณทำอย่างนี้คุณไม่ได้อะไรคุณได้บาป
แต่ตอนนี้มีคนนึงที่จะบวช แล้วเขาเนี่ยจะบำเพ็ญแบบกุศลให้
เราจะแผ่เมตตากุศลทั้งหมดที่เขาบวชยกให้เลย อืม
เท่านั้นอะพี่ตุ๊กพี่พี่หลุดหายไปหมดเลย
อืมแล้วเรารู้สึกเหมือนเขาอยู่ข้างหลังอะค่ะ แล้วก็หันกลับไปดู ครับ
เขายืนกันอยู่เต็มถนนเลยพี่จะเป็นร้อยอะ

ไปถึงบ้านก็คุยคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่า
ได้นะไม่ขัดขวางเลยยินดีมากแต่ขอให้เรียนจบปริญญาตรีก่อน
เพราะอย่างน้อยเรื่องอย่างนี้ถ้ามันอยู่ไม่ได้มันเป็นเรื่องของใจอะค่ะ

เจอพี่ตุ๊กอยู่เรื่อย
ทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็ถามหาคุณแม่
ตุ๊กก็จะบอกว่าเนี่ยแม่พี่ยังอยู่นะยังอยู่กับพี่
พี่ไปไหนแม่ไปปฏิบัติธรรมกับพี่ตลอดเลย

ครั้งสุดท้ายที่เจอกันคืองานกระถิ่น อืม

แล้วบอกว่าเอ๋ แม่พี่ไปแล้วนะ
แม่พี่ไปตามทางที่ควรจะเป็นแล้ว
ยินดีด้วยพี่ตุ๊กแม่จะได้ไม่ต้องทรมานอีก

มันทำให้แม่แบบสดชื่นแม่แม่มีพลังขึ้น

เพราะว่าพี่ตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่แล้ว
พี่ไม่มีห่วงไม่มีพันธะไม่มีอะไรอีกแล้ว
พี่ก็จะออกไปปฏิบัติไปทุดงตามทางของพี่

เอ๋ก็ไม่เคยได้เจอพี่ชีตุ๊กอีกเลย
โอ้โห ขนลุกว่ะ

เดี๋ยวนะสรุปแล้วคุณแม่ของ ชีตุ๊ก

ที่อันตรฐานหายไปนะตอนนั้นเนี่ย
อาจจะโดน ลักพาตัวอย่างนี้เหรอ หรือ
เดาเอาอะพี่คือคือคุณพ่อพี่ตุ๊กเองอะพี่คิดว่า
พ่อไม่รู้ว่าแม่หายไปไหน
ครั้งแรกก็กึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อแม่ตัวเองด้วยแหละ
แต่ด้วยความที่ว่าแม่ผัวลูกสะพ้ายเขาดีกันมาก
แล้วรักบางทีรักยิ่งกว่าลูกยิ่งกว่าตัวเองอีก
เขาก็เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะแม่ต้องพูดความจริง
แต่เขาก็คาใจมาตลอดยี่สิบห้าปีของพี่ตุ๊กอะค่ะ

ไม่รู้ว่า ลูกรู้แค่อย่างรู้แค่อย่างเดียวว่าคุณแม่เสีย คุณแม่เสีย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะตอนนั้นยังแบบเบาะอยู่

เพราะฉะนั้นภาพที่ตัวของคุณเอ๋เห็นเหมือนกับวิญญาณเนี่ย
วิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากการตก
น้ำตกแล้วไหลเข้าไปในตัวของแม่ชีตุ๊กเนี่ย
เพราะเขาผ่านร่างตรงนั้นมาเหรอ มัน

คือเขามองมองว่าคือของพวกนี้จะแรงมากค่ะอย่างที่เรารู้กันนะคะ
ฉะนั้นก็เคยคุยกับคนที่เขามีวิชาพวกนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าโอ๊ยถ้าหมอที่เก่งเจ๋งจริงนะมันสืบสายเลือดเลยนะ
ถ้าเกิดได้รับอะไรมานะสืบสายเลือดได้ทางสายเลือดเลย
ก็เลยคิดว่า เออน่าจะเป็นที่ดื่มนม ดื่มนมแม่แล้วมันไป
คือคือบางทีก็ดูเหมือนจะเหลือเชื่อนะพี่ในบางจุด
แต่ว่าเราเจอมาแบบนี้จริงแล้วก็คือพ่อพี่ตุ๊กก็บอกเลยว่า
พ่อว่ามันเป็นอย่างนี้แหละแล้วตอนนี้พ่อพ่อเบาคือเหมือนกับมันเป็นปม
พี่แจ๊คว่าเลยค่ะเป็นปมที่คาใจเข้ามายี่สิบห้าปี
พอมาตอนนี้ปมเขาคลายเขาบอกว่า พ่อโล่งแล้ว พ่ อืม
พ่อรู้สึกผิดมาตลอดรู้สึกทำไมไม่ดูแล
รู้สึกแบบไม่ดีมาตลอดแล้วสงสัยมาตลอด
มันคลายความสงสัยไม่ได้ หายไปได้ยังไง สงสัยว่า

ไปแล้วด้วยความเงียบอย่างนั้นมันจะมีทางเดียวคือออกไปเองไง
หนีออกไปเองไงโดยทิ้งลูกไว้อะมันก็โอ้โหมันก็เจ็บนะ
แต่ข้างล่างอะพี่บันไดบ้านเขามีแค่นี้แล้วประตูมีประตูเดียว
คือเดินลงมาต้องเจอย่าเพราะย่าเขานั่งเขาเป็นอมพลึกเขาไปไหนไม่ได้อืม
และการอันตฐานหายไปอย่างนั้นมันจะหายไปได้ยังไงไง
ไม่รู้เหมือนกันอะ เป็นวิชาบังตาป่ะพี่หนูไม่รู้นะ เออแปลก
ก็นั่นน่ะสิก็คือการว่าจากวันนั้นจนถึงลูกโตไม่เจออีกเลย

แต่น่ากลัวนะตอนที่บอกว่าเนี่ยจะทำบุญให้
อุทิศส่วนกุศลให้แล้วพูดไม่ทันขาดคำ

ภาพนั้นสุดของหนูเลยอะแบบขนลุกไปหมดเลยอะค่ะ

คือเหมือนกับเขารับรู้ว่าอ๋อได้สิ
คือก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะนึกบทสวดไม่ออก
เป็นเพราะว่าเขา ใช่เขาต้องการตรงนี้แล้วคุณไม่นึกถึงเขา ไม่นึกถึงเขา
เท่ากับว่าวิญญาณของผู้หญิงตาแดง ฟันเหลือง
นั้นเขาก็อยู่อยู่ตรงนั้นมาตลอด

ใช่เหมือนกับเขาอยู่กับแม่พี่ตุ๊กมาตลอดอะค่ะ
เพราะว่าตอนแรกที่เขามาจะบีบคออี

แต่แม่พี่ตุ๊กเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้ง
เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งตลอดเวลาพี่

แต่พอเขาซุดลงนั่งตัวเขาแห้งอย่างนี้ค่ะ

มันก็หมายถึงว่ามันมีพันธะบางอย่าง

ที่แม่ยังไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง

แต่อยากจะทำในตอนที่ตัวเองไม่มีลมหายใจแล้ว

คือความรักของคุณพ่อคุณแม่

ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่

ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับพี่ ตุ๊กเองก็เหมือนกันนะคะ อ๋อ

ก็เลยทำให้ยังต้องทำหน้าที่กันอยู่

ไปไม่สุดอย่างนี้ค่ะ จนผลสุดท้ายเนี่ยต่างคนต่างก็ต้องมีวิถีทางของตัวเอง
ใช่ ค่ะ ผล สุดท้ายก็อาจจะไปสู่ในภพภูมิของท่านแหละ ใช่ค่ะ
ส่วนตัวของแม่ชีก็ดำเนินสู่ทางของตัวเอง โอ้โหเรื่องนี้คุณผู้ชมผู้ฟังได้ฟังแล้วนะ ใช่ค่ะ
สนุกตื่นเต้นน่ากลัวมากขอบคุณมากๆนะคุณเอ๋นะ ที่มาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมนะครับว่าจะมีนักเล่าท่านไหนมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้กับชาวสถานีผีดุได้รับชมรับฟังกันครับ
สัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไปวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีทุกท่านครับ

บ